ปาดหน้าแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้หลอกให้ไปก็มากดแต่ ใช่
มาเปิดกระจกมาด่าครับ เนี่ยค่ะ มาจี้ตู่ตลอดไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ปาดเข้าปาด เหมือนเมายาบ้าครับ เนี่ยค่ะ นะครับพี่เป็นอะไร พี่เป็นอะไร พี่อะทำไมอะพี่กวนอะไรพี่ผมก็หลบรถให้พี่อะพี่ หลบหลบให้ตลอด

ประเวทแล้วก็มีรถตู้คันนี้เป็นรถตู้ของหน่วยกู้ชีพหน่วยหนึ่ง
ก็มีโลโก้อยู่มีชื่ออยู่ รถตู้คันนี้ที่เป็นรถของกู้ชีพอะ
ขับปาดไปปาดมาแล้วมาประกบท้ายรถนี่มาจี้ท้ายรถเห็นไหมคะ
คลิปภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นชัด มาประกบท้ายรถแล้วก็ปาดขึ้นมา
แล้วก็มีการเปิดกระจกตอบโต้กัน
คำถามคือทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ตรวจสอบให้หน่อยได้ไหม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่รองหัวหน้าหน่วยกู้ชีพพิรุณนะคะ

เพราะว่าที่รถก็เห็นโลโก้ชัดอยู่มีชื่อมีอะไรแล้วก็สอบถามไปแล้ว
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงจริงครับ
ต้นสังกัดได้ออกหนังสือขอโทษไปยังผู้ขับรถยนต์คันที่เป็นผู้เสียหายแล้วด้วย
คนที่ขับรถตู้เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพจริงด้วยค่ะ
สั่งพักงานเพื่อลงโทษไปแล้วเจ็ดวัน
ประเด็นนี้ถือว่าปรับความเข้าใจกันแล้ว
ปรับความเข้าใจกับคนถ่ายคลิปไปเรียบร้อย
ส่วนคนที่ก่อเรื่องก็พักงานไป
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่ผู้หญิงที่อยู่ในรถที่เป็นผู้เสียหาย

เพราะว่าต้นสังกัดของกู้ชีพออกหนังสือขอโทษ

แต่เพจโซเชียลอย่างเจ๊ม้อยวีพลัสเขาก็เอาไปเผยแพร่

ก็อยู่ระหว่างการติดต่อขอให้ลบโพสต์อยู่อะค่ะ

เขาจบเรื่องกันเรียบร้อยแล้วเคลียร์กันจบ
เห็นบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเดือนหนึ่งแล้วมั้ง